ส่วนข่าวนี้ไม่ต้องตามค่ะเจอตัวแล้วจำได้ไหมคะเมื่อวานเรานำเสนอไปที่มีผู้ชายคนนึงอะ
อยู่ก็เดินเข้าไปเซเว่นบอกขอเข้าห้องน้ำหน่อย
แล้วปรากฏว่าเข้าไปถอดกางเกงสไลด์หนอนอยู่พนักงานเขาก็โอ๊ยยังไงล่ะทีนี้
ห้องน้ำก็ไม่เข้าเหรอ ไม่เข้าค่ะมาถอดกางเกงเฉยแล้วก็สไลด์หนอนโชว์
แล้วก็เดินเข้ามาหาพนักงานหญิงแบบโชว์อย่างนั้นเลยอะล่าสุดเรารู้ตัวแล้วนะคะ
เขาชื่อนายสรายุทธ์มโนรสหรือนายแก๊ปอายุสามสิบปีเป็นชาวนครราชศรีมาค่ะ
ตรวจสอบประวัติดูที่ตำรวจสพบังพลีเขาบอกว่า
เคยโดนจับคดียาเสพติดต้นเดือนกุมภาพันธ์ด้วยเพิ่งพ้นโทษเองค่ะ
ล่าสุดตำรวจจับได้แล้วนะคะ ไปจับได้ที่หอพักในอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนี่แหละ
แก๊ปยืนอยู่หน้าห้องพักพอดีเลยค่ะตำรวจก็เลยแสดงหมายจับ
พร้อมของกลางคือรถมอเตอร์ไซค์และเสื้อผ้าที่สวมใส่วันเกิดเหตุวันเกิดเหตุ
มีอุปกรณ์การเสพยาอยู่ด้วยนะคะก็คุมตัวไปสอบสวนเพิ่มเติมที่สภบางพลี
แก๊ปก็ยอมรับค่ะเขาบอกว่าไงรู้ไหม
พอดีก่อนเกิดเหตุผมเสพยาบ้าไปสองเม็ดดื่มเบียร์ไปแปดขวด
ฮะ โอ้โห
เขาก็เลยบอกว่าผมก็เลยเกิดอารมณ์ทางเพศครับ

แต่ไม่ใช่ร้านเดียวนะครับ สี่ร้านครับ
และที่เลือกร้านแบบนั้นเพราะว่าพนักงานเป็นผู้หญิงครับ
โอ้โหตำรวจตั้งข้อหาบุกรุกในเวลากลางคืนกระทำอัน
ควรกระทำการอันควรขายหน้าต่อหน้าธารกำนัน
แล้วก็ข้อหาเสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งหรือยาบ้าโดยผิดกฎหมายนะคะ
จริงอันนี้ไม่แน่ใจเลยว่าตำรวจจะต้องจะต้องดูโทษอะไรเพิ่มเติมไหม
เพราะว่าเขาเพิ่งพ้นโทษมาเมื่อกุมภาพันธ์เนาะ

แล้วเนี่ยเขากลับไปเสพอีกเสพยาบ้าสองเม็ดดื่มเบียร์อีกแปดขวด
วันไม่น่าพอไหมคะในการบำบัด

ระยะห่างของการทำความผิดมันยังไม่ถึงเดือนเลยนะทำอีกแล้ว
คือไปสี่ร้านคือกลัวแค่ว่าถ้าเกิดไปออกมาอีกทำแบบเดิมอีก

ไม่อยากให้ไปแบบเลยเถิดไปมากกว่านี้
เอาจัดการให้หน่อยนะคะว่าหลังจากนี้จะทำยังไงกับผู้ชายคนนี้นะคะ